มาดูอีกคลิปนึงนะคะคลิปนี้นี่หลายคนก็แชร์กันเยอะเหมือนกันนะคะ
เพราะว่าเป็นคลิปที่นัวกันยุ่งเลยมีตั้งแต่ผู้หญิงผู้ชายเพศที่สาม
ครับรุมทำร้ายผู้ชายหนึ่งคนแล้วไม่ได้ใช้แค่มือแค่หมัดแค่เท้านะคะ
กรวยจราจรอยู่ตรงนั้นก็คว้ามาฟาดอะไรที่อยู่ใกล้มือเนี่ยคว้ามาฟาดกันหมดเลย

เก้าองเก้าอี้ปลิวว่อนเลยค่ะแล้วคนถ่ายถ่ายไปด้วยภาคไปด้วย
ตอนนี้ถึงไหนภาคยิ่งกว่าภาคบอลเมื่อสักครู่นี้อีก
ไม่รู้ใครเป็นใคร อ่าคือกลุ่มคนเหล่านี้อย่างที่บอกว่ามีทั้งผู้ชายผู้หญิงแล้วก็มีเพศที่สามด้วยนะคะ
เป็นสาวประเภทสองอะค่ะลุกฮือเข้าทำร้ายผู้ชายคนนึงด้วยสิ่งของที่คว้าได้นะตอนนั้น
เก้าอี้พลาสติกสีเขียวสีส้มกลวยจราจรก็เอาไม้ก็มี
คนที่สวมกระโปรงค่ะก็กระโดดถีบผู้ชายคนนั้นจนผู้ชายเนี่ยโอ้โห
ไม่รู้จะตอบโต้คนไหนก่อนดีอะค่ะ ต้องวิ่งหนีตายฝ่าวงล้อมออกไป
คนโพสต์บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ตำบลท่าล้ออำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี
ทีนี้มันไม่ได้จบแค่ที่ตรงนี้มันมีภาคสองต่อที่โรงพยาบาลค่ะ
คือผู้ชายคนที่โดนรุมทำร้ายคือคงถูกส่งตัวมารักษาที่โรงพยาบาลแห่งนี้แหละ
แล้วยังจะมีแรงชี้หน้าด่าโวยวายอีกฝ่ายที่คาดว่าน่าจะเป็นคู่กรณีที่มารุมทำร้ายแล้วก็มารักษาตัวเหมือนกัน
ก็ชี้หน้าด่ากันในห้องฉุกเฉินเนี่ยค่ะ

ก็ยังมีแรงอยู่ ก็ทีน่าด่าทีนี้เหตุการณ์นี้ถูกแชร์ในเพจข่าวจังหวัดกาญจนบุรี
หลายคนก็สงสัยว่าเอ้ยต้นต่อเรื่องมันเริ่มมาจากยังไงอยู่อยู่ทำไมคนเป็นสิบไปรุมทำร้ายผู้ชายคนเดียวล่ะ

เขาบอกว่าเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคือผู้ชายเสื้อดำคนนี้ที่ตะโกนเมื่อสักครู่นี้นะคะที่โดนรุมเนี่ย
เขาถูกเชิญออกจากงานคือมันมีงานสังสรรค์อยู่เป็นพิธีส่งนาคนะเป็นงานบวชที่วัดท่าล้อ
ผู้ชายคนนี้ถูกเชิญออกจากงานไปรอบนึงแล้ว แต่กลับมาอีกแล้วก็มาหาเรื่องก็เลยถูกคนรุมทำร้าย
เพราะว่าผู้ชายคนนี้เมา ไปขอเพลงจากนักร้องแล้วไม่ได้เพลงที่ขอโมโหแล้วคว่างแก้วใส่นักร้องไง
คนก็เลยอ้าวเปรี้ยวนี่นะรุมกันซะเลยค่ะ
ซึ่งอย่างที่บอกว่ามันเกิดขึ้นเนี่ยหลังจากเสร็จสิ้นพิธีส่งหน้าเข้าโบสถ์ไปเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
เขาก็จัดเลี้ยงโต๊ะจีนที่หาดทรายท่าล้อมีวงดนตรงดนตรีมาแสดงกัน
ผู้ชายคนนี้คือนายต้อมหรือว่านายนบพรพวงมณัฐอายุสามสิบห้าปีนะคะ
มาจากไหนไม่รู้แต่ที่รู้รู้มีจุดหมายมานั่งดื่มเหล้าอยู่ในงาน
จังหวะหนึ่งเอาเหล้าที่ชงไว้ไปให้นักร้องสาวบนเวที
แต่นักร้องปฏิเสธก็เลยเครื่องแก้วใส่
ลองไปฟังเหตุการณ์กันหน่อยดีไหมคะ
ไปฟังเสียงคนที่อยู่ในเหตุการณ์เขาเล่าหน่อยสิว่าเรื่องราวมันเป็นยังไง
เหล้าส่งให้นักร้องนักร้องไม่กินด่าเลยนักร้องอะไรก็ไม่รู้เขาว่างั้นนะ
แล้วก็แก้วเกี้ยวเฟี้ยงอะไรบางทีก็หยุดไปพัก
แล้วคนก็ลากมาข้างนอกก็สะบัดจะไปอีก
ตำรวจไปส่งที่บ้านก่อนใช่ไหม จนเขาตัดสิน
ใจเอาไอ้เอาไอ้ตัวต้อมเนี่ยกลับบ้าน
มากับบ้านลากมาข้างนอกนี่แล้วก็ผมก็วอ หาบอมทะเลาะ

ก็บางทีก็มรวะกับพวกกระเทยนะ

พอกลับมาที่นี่แล้วมากินต่อหรือมาอะไร
ก็มาอารวาสกับพวกกระเทยได้ไง
ทีนี้ไปถามแม่ในต้อมเขาก็บอกกับผู้สื่อข่าวว่า
ปกติปกติแล้วลูกเป็นคนดีคนนึงเลยนะ
แต่ดื่มเหล้าเข้าปากเมื่อไหร่เนี่ยกลายเป็นคนละคนเลยค่ะ
เจ้าอารมณ์พูดอะไรห้ามอะไรไม่ฟังใครทั้งนั้นแหละ
ส่วนเรื่องที่ถูกรุมทำร้ายเมื่อคืนที่ผ่านมาคุณแม่บอกว่าไม่ได้ติดใจอะไร

เพราะตอนที่มีเจ้าหน้าที่มาส่งที่บ้านก็ส่งให้เข้าห้องนอนแล้ว
แต่นายต้อมก็ยังรั้นและออกไปหาเรื่องคนที่งาน
จนโดนรุมกลับมาจนได้อะค่ะ
ก็แล้วแต่ในต้อมจะดำเนินการแล้วกันนะ
ว่าจะมีการไปแจ้งความเรื่องทำร้ายร่างกายหรือเปล่า
นี่คงจะแตก แล้วก็หัวแตก ก็

ถึงเอาไปโรงพยาบาล ไม่กินไม่ค่อยได้กินหรอก มาเนี่ยว่าเมื่อวานเขามีมีงานว่าไปกินเลี้ยงไง ถ้าเข้ากินเลี้ยงแล้วเขาจะไอ้ถ้าเข้ากินเหล้าแล้วเขาจะ มันเหมือนควบคุมสติไม่อยู่ นี่ไงเขาเรียกน้ำเปลี่ยนนิสัย
ทีนี้ต้องถามในต้อมหน่อยนะฮะเราได้สอบถามนะครับ
ซึ่งเขายอมรับว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเขาเป็นฝ่ายไปหาเรื่องกลุ่มเพื่อนของเจ้าภาพก่อน
โดยช่วงจังหวะที่ถูกรุมนั้น ในต้อมบอกว่าก็จำไม่ได้เหมือนกันว่า
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นบ้าง ไม่รู้ว่าทำอะไรลงไปบ้าง ค่ะ
จำได้อย่างเดียวก็คือเมื่อวานนี้เขาไปร่วมงานบวชที่วัดท่าล้อแล้วก็ดื่มเหล้าจนเมา
มีจังหวะหนึ่งเห็นนักร้องหญิงร้องเพลงอยู่บนเวทีนะเขาเห็นว่าร้องมานานแล้ว
หลายเพลงแล้วอะ ก็คิดว่านักร้องหญิงคงจะหิวน้ำ คงคอแห้งแหละ
ก็เอาน้ำเปล่าเนี่ยเทใส่แก้วไปให้แต่พอยื่นน้ำให้กลับถูกเมิน
ทีนี้ก็เลยฟิลขาดเพราะว่าเสียหน้าเขาก็เลยปาแก้วน้ำลงพื้น
แล้วก็อารวาสในงานจนมีตำรวจบ้านมีเจ้าหน้าที่อาสา พาตัวออกมา
แล้วก็เอามาส่งที่บ้านเพราะกลัวว่าเดี๋ยวมันจะเกิดเรื่องขึ้นในงาน
แต่พอกลับมาบ้านแล้วเนี่ยในต้อมบอกว่าที่ย้อนกลับไปอีกนะ

จำได้ว่าเขาไปงานบวชนะแต่เขายังไม่ได้เอาเงินใส่ซองช่วยเจ้าภาพ

ใช่คือสำนึกดีขึ้นมาเลยว่าเราลืมเอาเงินใส่ซองช่วยนี่ว่า
ก็เลยย้อนกลับไปที่งานจะเอาเงินไปช่วยเจ้าภาพ
แต่พอไปถึงกลับมีปากเสียงกับคนในงาน
มีกลุ่มสาวประเภทสองมารุมทำร้ายเขาจนบาดเจ็บ
ขณะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นต่อเนื่องที่โรงพยาบาลเนี่ย
อย่างที่เห็นในคลิปว่าตะโกงตะโกนอะไรเนี่ย

เดี๋ยวฟังต้อมฮะ เหมือนกับ
เราเอาเหล้าไปให้นักร้องบนเวทีอย่างเงี้ยเหรอครับ อ๋อน้ำเปล่าครับน้ำเปล่า อ๋อเอาน้ำเปล่าไปให้เขา อืมแล้วคือใช่ฮะ แล้วเหมือนเขาไม่ไม่สนใจผม ผม ครับ

แล้วก็ยอมรับว่าเหตุการณ์ทั้งหมดตัวเองเป็นฝ่ายผิด
ที่ไปเริ่มหาเรื่องทำให้บรรยากาศในงานบวชของเขาเนี่ยเสีย

หลายคนก็ต้องเลิกงานกันแล้วก็กลับไปเพราะกลัวจะถูกลูกหลง
ส่วนเรื่องการดำเนินคดีในต้อมก็บอกว่าถูกตำรวจสพท่าม่วงอ่า
แจ้งข้อหาดำเนินคดีแล้วก็จ่ายค่าปรับไปแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ และทีนี้ก็มีนักข่าวเราก็ถามแหละว่า

จะแจ้งความกลับคนที่มาทำร้ายร่างกายเขาแน่นอน
เพราะตำรวจสพท่าม่วงบอกแล้วว่าแจ้งความกลับได้

ไปยืนยันว่าเขาถูกทำร้ายจริงจริงครับ